เด็กนักเรียนชายค่ะเป็นนักเรียนปสี่
ขโมยอาวุธปืนของพ่อเป็นปืนพกสั้น
คุณพ่อเป็นทหารขโมยปืนของพ่อไปเล่นที่โรงเรียนค่ะ

เพื่อนร่วมห้องนี้นะคะกระสุนทะลุปอดเลย
คือตอนแรกที่ไปถึงน้องคนที่ถูกปืนลั่นใส่เนี่ยนอนจมกองเลือด

นี่เป็นอุทาหรณ์นะคะสำหรับครอบครัวไหนที่มีลูกอยู่ในความดูแล
และเป็นครอบครัวที่มีปืนด้วยอย่าให้เขาเห็นเลยนะ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจสพ
เมืองนครราชศรีมาและทหารกองทัพภาคที่สอง
ไปตรวจสอบเหตุนักเรียนถูกยิงบาดเจ็บสาหัส

จุดเกิดเหตุเป็นระเบียงชั้นสามอาคารเจ็ดนะคะ
เป็นอาคารเรียนระดับชั้นป สี่
พบเด็กชายเล็กอายุสิบปีค่ะ

ถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดเก้ามมที่หน้าอกด้านขวา
กระสุนเนี่ยมันทะลุปอดเข้าไปแล้วก็ออกด้านหลัง
นอนบาดเจ็บสาหัสจมกองเลือดอยู่ที่ระเบียง
ท่ามกลางความตกใจของเพื่อนแล้วก็ครูประจำชั้น
เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมานะคะ
จากการสอบปากคำเบื้องต้นเนี่ยทราบว่า
ผู้ก่อเหตุเป็นเด็กชายอายุสิบขวบ
เป็นเพื่อนร่วมชั้นค่ะเรียนอยู่ชั้นเดียวกันห้องเดียวกันนั่นแหละ
ก่อนเกิดเหตุเด็กนักเรียนชายคนดังกล่าว
ขโมยอาวุธปืนขนาดเก้ามมของพ่อ
พ่อเป็นทหารที่ค่ายแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชศรีมา
ไม่อยู่บ้านเดินทางไปต่างจังหวัด
เนี่ยค่ะ เอาปืนแบบนี้ เป็นของพ่อค่ะมาเล่นที่โรงเรียน
ขณะเกิดเหตุทางโรงเรียนมีกิจกรรม
แต่ยังมีนักเรียนบางส่วนเล่นอยู่บนห้อง
ผู้ก่อเหตุก็คือเด็กอายุสิบขวบเนี่ยนะคะ
หยิบอาวุธปืนออกมาโชว์เพื่อนแล้วจู่ปืนมันลั่นค่ะ
ถูกเด็กชายเล็กซึ่งเป็นเพื่อนร่วมชั้นบาดเจ็บสาหัส
คาดว่าน่าจะเรียนรู้การใช้อาวุธปืนและการลั่นไกมาจากยูทูป
ฟังเสียงผู้กำกับสพเมืองนครราชศรีมาที่ลงพื้นที่หน่อยค่ะ
คือไม่มีทะเลาะอะไรกันใช่ไหมคือเล่นหยอกกัน
มายังไงคะท่านภูมิกับ ก็ ใส่เป๋าใส่อะไรครูไม่เห็
กระเป๋านักเรียนคือเหมือนจะแอบซ่อนมา
สู้กัน เล่นเล่นก็ลอง ก็ดูในลักษณะ ยูทูบ
ลองลองใช้ปืนลองเล่นปืนดู
ทั้งนี้จากการสอบถามเพื่อนสนิทของเด็กนักเรียนที่ก่อเหตุคาดว่า

แต่เป็นการเอาอาวุธปืนออกมาเล่นแล้วมันปืนมาลั่น
พนักงานสอบสวนและเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพ
หลังจากนี้ก็จะต้องร่วมกันสอบปากคำ
นักเรียนชายอายุสิบขวบที่เอาปืนของคุณพ่อ
ซึ่งเป็นทหารมาเล่นที่โรงเรียนอีกครั้งค่ะ